หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับงูที่เข้าบ้านนะคะหรือว่างูที่
ไปเจอตามที่ต่างนะคะแล้วก็ถูกตีความไปเป็นเรื่องของความโชคดีกันไป
มีหลายที่เลยคุณผู้ชมไปดูที่แรกนครศรีธรรมราชกันก่อนนะคะ
หน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึงบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชมาจับงูจงอางค่ะ
เพราะว่ามันเลื้อยเข้ามาซุกที่ท่อน้ำทิ้งหลังบ้านของนายสันปรีชา
อายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขันนะคะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าไปเจองูจงอางตัวนี้ขณะที่กำลังจะเข้าห้องน้ำ
มันกำลังซุกคอหารอยู่พอดีค่ะเจ้าของบ้านไปเจองูงู
เจอเจ้าของบ้านเนี่ยก็ตกอกตกใจกันทั้งคู่แล้วก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำ

งูก็ตกใจเหมือนกันมันก็หนีออกไปด้วยเหมือนกันนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็ต้องทุบท่อน้ำทิ้งนี้ออกไปทำลายทิ้งซะ
แล้วก็ดึงงูออกมามาวัดความยาวจ้ะ
งูยาวถึงสามเมตรนะแล้วเขาก็นำไปไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ที่นครยาวสามเมตรใช่ไหมดิฉันพาไปดูที่ตรังยาวสี่เมตรค่ะคุณผู้ชม
เป็นจงอางบองหลาตัวใหญ่แบบนี้ค่ะ
น้ำหนักนี่เป็นสิบกิโลกรัมเลยนะเพราะว่า
นายปรีชาช่วยจันทร์เนี่ยเขาเป็นคนกรีดยางพารา
แล้วก็อยู่ที่บ้านเลขที่สองสองสามที่หมู่สองอำเภอวังวิเศษที่จังหวัดตรัง
ตอนนั้นเนี่ยนายปรีชานอนหลับอยู่ในขนำพักผ่อนอยู่ค่ะ
หลับตื่นเอาเหลือไปเห็นเป็นงูจงอางแหม่

คือพอเห็นงูจงอางอยู่บนหลังคาขนำตกใจแทบช็อกเลยค่ะ
ตั้งสติได้เท่านั้นแหละกระโดดหนีสุดชีวิตแล้วก็แจ้งกู้ภัย
นี่ คือใครจะไหวอะแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาจับเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เขาต้องไปปล่อยนู่นที่เทือกเขาบรรทัศน์นะ
นี่ตัวมันยาวมาก ยาวมากไงสี่เมตรหนักสิบกิโลอะเออ
มาอีกที่หนึ่งนะคะที่สำนักสงฆ์สารป่าตึง
อยู่เลขที่หนึ่งแปดหกหมู่แปดตะบนพระบาทอำเภอเมืองลำปาง
ชาวบ้านหลายคนพากันไปขอโชคลาภกับพระศรีวลี
ประดิษฐานอยู่บริเวณลานสำนักสงฆ์นี่แหละ
เพราะอะไรเพราะชาวบ้านเขาร่ำลือกันมานะคะ
บอกว่าที่นี่นะมาขอโชคขอลาบ
แล้วก็มีคนถูกเลขท้ายสองตัวมาถึงสี่งวด

ไม่มี งูแล้ว ไม่มีงูแล้วนะคะ ไม่มีงู มีโชคมีลาภ
ถูกต้องชาวบ้านเขาก็เลยนำแป้งมาทาที่ฐานพระศรีวลี
ตามที่บอกเล่ากันมาเขาบอกทาไปทามา
เห็นค่ะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าที่ทาแป้งลงไป

ชาวบ้านวนมือแบบนี้มันก็เป็นลายเนอะ

มันก็เป็นลายของปูนลายของแป้งผสมกัน
มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งแล้วแต่คนจะตีความกันไปนะคะ
ก็เอาเป็นว่าให้ดูเอาไว้เป็นสีสัน
ของความเชื่อของชาวบ้านนั่นเอง